กลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะฮะ
ตอนนี้ก็มีหลายโรงเรียนนะเพิ่งจะเปิดเรียน

เพราะว่าพบผู้ปกครองหรือว่าพบเด็กนักเรียน

ดังนั้นมาดูตอนที่เด็กต้องไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และทีนี้ไม่ได้เจอคุณครู
แต่เจอพี่พยาบาลที่แปลงร่างเป็นคุณครู

คุณผู้ชมดูเด็กเขาเต้นกันหน่อยนะฮะ

นี่น้องกระต่ายน้องหมูอะไรเนี่ยเต้นแบบว่า

เดี๋ยวไปดูห้องเด็กผู้ชายกันบ้าง

นี่พี่พยาบาลบอกโบกมือโบกมือ

โอ้โหน้องกางเกงส้มเดี๋ยวนะ

คนข้างหลังต้องหลบไปอยู่หลังห้องเลย
บอกว่าสู้น้องเสือคนแรกนี้ไม่ได้ครับ

น้องเสือเนี่ยบังพวกผมหมดเลยแล้วก็เต้นแรงกว่าเพื่อนเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นภาพน่ารักที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคุณนะ
ใช่คือเด็กอยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องอยู่ในห้องนะ
มีกระจกใสตรงประตูกั้นเอาไว้
แล้วพี่พยาบาลเป็นคุณครูพยาบาลสอนเต้นแอโรบิกอยู่ด้านนอก

ใช่นะฮะโดยคุณหมอของโรงพยาบาลมหาสารคาม
คุณหมอจิลาพรพิไลกุลนำคลิปเหล่านี้มาโพสต์ไว้
ระบุข้อความบอกว่าออกกำลังกายคลายเครียดกันซะหน่อย

สบายในวันหยุดกับวิชาภาระศึกษาในโรงพยาบาล
แล้วก็ติดแฮชแท็กโรงเรียนโควิดวิทยา
ชื่อโรงเรียนน่ารักนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครอยากเข้าไปหรอก
ใช่คือจริงมันเป็นชื่อวอร์ดแหละ
เขาเรียกกันเพราะว่ามีน้องที่ติดโควิดมาอยู่ตรงนี้
เขาก็เลยเรียกเป็นวอร์ดโควิดโรงเรียนโควิดวิทยา
นะฮะและแฮชแท็กนะคุณครูพยาบาลน่ารัก
แท็กเป็นทุกอย่างให้เด็กแล้วนะครับ
กลุ่มนี้ถามว่ามาจากไหนติดเชื้อจากคลัสเตอร์อะไร
ก็ติดเชื้อจากคลัสเตอร์งานบวชที่มหาสารคาม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นน้องทั้งหมดแปดคน
เป็นผู้ชายสี่คนผู้หญิงสี่คน
นี่ถามว่าดูเขาแบบคุ้นเคยกับสถานที่มากเลย
เขาอยู่ที่นี่มาสี่วันแล้วคุณเขาก็เลยเริ่มจะคุ้น
แต่ต้องอยู่ให้ครบนะจนกว่าจะตรวจหาเชื้อไม่เจอ
ช่วงนี้มีการนำเสนอข่าวเด็กถูกส่งเข้าโรงพยาบาล
โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ส่งเด็กขึ้นรถเลย
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะให้น้องหายป่วยเร็วนะคะ